คุณลุงคนต่อไปนี้เคราะห์ร้ายค่ะ
แต่ต้องเตือนทุกคนจริงนะสำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค
คือบางทีจะคิดว่าเราตัวเล็กรู้สึกว่าคล่องตัว

คือคุณลุงแกแกปาดจากเลนซ้ายสุดนะคะมาขวาสุด
แล้วแกตัดหน้าบิ๊กไบท์ไอ้เฉียวกับบิ๊กไบท์นั้นไม่เท่าไหร่

ต้องขออนุญาตหยุดภาพไว้เพราะว่า
จังหวะแกปาดมาปุ๊บแกเฉียวบิ๊กไบท์ปั๊บ
แล้วรถคันที่ได้ยินเสียงกรี๊ดนะคะเขาเบรกไม่ทัน

เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สพเมืองมหาสารคามนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพอได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
เป็นแยกแก่งเลิงจานที่ถนนเลี่ยงเมืองมหาสารคามค่ะ

อายุหกสิบสี่ปีเสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถเก๋งสีเทา
สภาพหน้ารถเก๋งก็คือพังเสียหายค่ะ
ใกล้กันก็มีมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงล้มคว่ำอยู่ด้วย
คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นจากกล้องหน้ารถเลยค่ะว่าตอนแรกเนี่ย
คุณลุงพงพันธ์แกจอดอยู่เลนซ้ายสุดตรงแยกพอดี
คือแกกำลังหาจังหวะจะตัดเลนเพื่อจะเลี้ยวขวา

แล้วทีนี้ไฟเขียวมันเหลืออยู่สิบวินาที
จังหวะนี้แกดันปาดออกมาพอดิบพอดีแล้วเป็นบิ๊กไบท์
ที่เขาจะเร่งขึ้นไปเพราะว่ามันสิบวินาทีไง
มันเลยกลายเป็นจังหวะเฉียวบิ๊กไบท์
วินาทีถือว่าไฟเขียวเขาเหลือเยอะมากนะ

คือจังหวะมันมันเป็นจังหวะพอดีที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น

พอเฉียวไปนิดนึงบิ๊กไบท์ไปแล้วแต่คุณลุงแกเลยเสียหลักเลย
แล้วรถคันนี้ เขาเบรกไม่ทันนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องตรวจสอบคนขับคนขับรถเนาะ
ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์คนขี่บิ๊กไบท์ก็ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องประสานญาติญาตินำร่างของผู้ตายไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็จะเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไปสอบสวนสรุปคดีนี้ด้วย
ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้คือคนที่ขี่บิ๊กไบท์นะคะลองฟังดูนะคะ
ไปทางขวาใช่ครับแกก็ปาดหน้าเข้าไปเลยแกก็ปาดเข้าไปเลยผมก็มาทางตรงหลบไม่ทัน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
แกก็กระเด็นไปใต้รถเก๋ง แล้วเราได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหมคะ ผมก็ ชนขาผมนิดหน่อยครับไม่เป็นไรมาก รถรถล้มไหมรถเราล้มไหม แต่ว่าลุงแกฉลับไปเข้าใต้ท้อง รถเก๋ง ของผมไม่ล้มครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แกก็กระเด็น
แล้วก็รถเก่งเขาตามหลังมาเขาก็เบรกไม่ทัน สีเขียวครับไฟเขียวใช่ครับ ตอนนั้นสัญญาณไฟเรา
แสดงความเสียใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากไว้ถึงทุกคน
ไม่ว่าจะขับรถขี่มอเตอร์ไซค์ขี่บิ๊กไบท์หรือยังไงก็ตาม

อย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์เลยรถเก๋งตัดเลนแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ
อันตรายจริงฝาก ค่ะ ก็โดนชนเหมือนกัน ครับ